หลังจากน้ำท่วมในอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเริ่มคลี่คลายลงนะคะ
วันนี้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากได้มอบถุงยางชีพพระราชทาน หกร้อย ชุดค่ะ
ให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ติดตามจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ครับผมเส้นทางเข้าหมู่บ้านห้วยแก้วนะครับตำบลเขาน้อย
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปทำถนนแล้ว
ทำให้ชาวบ้านได้สัญจรไปมาได้ครับ ขณะเดียวกันทางวันนี้หน่วยงานหลายหน่วยงาน
ก็ได้เข้าแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยครับ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยนะครับ
เดินทางเข้ามอบถุงยางชีพพระราชทานพร้อมเยี่ยมโรงครัวพระราชทานในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลเขาน้อยอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยมีผู้แทนพระองค์นะครับเข้ามอบถุงยางชีพ
ให้จำนวนหกร้อยชุดให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมให้กำลังใจผู้ประสบภัยที่ดินโคลนถล่มในพื้นที่
ซึ่งได้รับความเสียหายกว่าห้าสิบครัวเรือนครับ โดยมีนายธีรนาถนะครับ
เอสะนาชาตังนะครับนายอำเภอศรีชนนะครับ
เจ้าที่ทหารและตำรวจร่วมให้การต้อนรับนะครับโดยจะทำอาหารเลี้ยงให้กับชาวบ้านในพื้นที่
วันละหกร้อยกล่องจำนวนสามวันนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
ก็มูลนิธิก็เป็นมูลนิธิของพระองค์ภาพงโสมเนี่ยนะครับท่านก็ให้มาช่วยดูแล
ตามกำลังของมูลนิธิ ในเบื้องนี้ก็คือในเรื่องของของการผลิตการทำอาหารสดออกแจกจ่ายนะครับ
เป็นห่วงเวลาต่างๆสำหรับระยะต่อไปนั้นทางมูลนิธิก็คิดว่าน่าจะช่วยระยะยาวในเรื่องของการปลูก
พืชหรือทำนาเป็นแบบถาวรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าทำอย่างไรถึงว่าจะลดรายจ่ายเขาและเพิ่มรายได้
ซึ่งก็ทำเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางให้กับหน่วยงานก็ดีและประชาชนก็ดีนะครับได้ช่วยเหลือดูแล
ขณะที่เส้นทางเข้าหมู่บ้านห้วยแก้วหมู่สามตำบลเขาน้อยนะครับก่อนหน้านี้ที่ทีมข่าวทัศน์ทีวีพร้อมเจ้าที่ทหารจากค่ายฝึกการรบพิเศษสิชน
ได้เข้าสำรวจพื้นที่และเดินเท้าเข้าไปนำถุงยางชีพครับให้ชาวบ้านเมื่อสามวันที่ผ่านมาหลังจากถนนถูกตัดขาด
รัฐได้นำเครื่องจักรหนักเข้ามาทำถนนและการไฟฟ้าสู่ภูมิภาคสิชลนะครับก็ได้ตั้งไฟฟ้าให้กับชาวบ้านได้มีไฟใช้แล้วนะครับ
และรถนะครับก็สามารถวิ่งสัญจรได้ตามปกติแล้วครับ
สำหรับสถานการณ์ฝนในพื้นที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ผมรายงานสดนะครับก็ตลอดวันสองวันนี้
ฝนก็ไม่ได้ตกหนักนะครับแต่ว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ฝากเตือนมาว่า
อาจจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ด้วยครับ
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ